เดี๋ยวพาไปทานอะไรอร่อยแซ่บกันดีกว่า
ร้านนี้เขาบอกว่าแซ่บมากจริง

ร้านตำแปลกแต่ แปลกไล่ เอ่อ ตำแปลกแต่ ชื่อร้านเขานะ ชื่อร้านเขานะเราไม่ได้มาพูดคำหยาบคาย แปลกไล่ อ่านเอาเอง ก็บอกให้คุณผู้ชมอ่านไปพร้อมๆกัน
ตำแปลกแต่ อร่อย ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านพรานรับประทาน
อำเภอจังหวัดอ่างทองนะคะเป็นร้านที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความเผ็ด
ความแซ่บของส้มตำที่นี่มากไม่ว่าจะเป็นส้มตำไทยตำลาว
ตำนู่นตำนี่ตำนั่นตำซั่วตำมั่วตำตัวตำแตงตำมีทุก
ตำตำอะไรก็ได้แม้กระทั่งลูกค้าจะสั่งแบบโมซั่วก็ทำให้ได้
ได้หมดคุณดูดิวัตถุดิบเขาเยอะมากเลยค่ะและที่ไม่เหมือนร้านส้มตำร้านไหนก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถนำวัตถุดิบจากบ้านมาได้คุณเห็นไหม
อย่างเงี้ยถือมาทำให้หน่อย คือถ้ามีมะละกอล่ะ เฮ้ยอะไรจะขนาดนั้น ก็ถือมะละกอมา
ก็คือถ้ามีมะม่วงมีมะละกอดิมีมะละกอก็เดินถือมะละกอไปแล้วก็บอกว่า
ขอส้มตำหน่อยได้ไหมแค่ในฐานะอะไรก็ได้
จะยากเกินไปค่ะคุณชนะทำส้มตำให้หน่อยที่บ้านมีมะละกอหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
รสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงนะคุณแซ่บจนลูกค้าติดอกติดใจกันเลยทีเดียวนะคะ
เจ้าของร้านก็คือคุณรุ่งทิพย์นิ่มมณีนะเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
จริงเปิดขายมาได้ประมาณสองปีแล้วค่ะ
ลับความแซ่บเนี่ยมันไม่มีอะไรมากเลยอย่างแรกเลยนะก็คือการเลือกคัดวัตถุดิบ
ทางร้านจะใช้วัตถุดิบที่มันสดใหม่รักษาเรื่องของความสะอาด
อันนี้สำคัญนะร้านส้มตำเนี่ยหลายคนบอกว่าจะสะอาดหรือเปล่า
แต่ว่าร้านนี้เขาใส่ใจเรื่องของวัตถุดิบที่สดสะอาดแล้วก็ความสะอาดของร้าน
เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนเขาชอบทานไม่เหมือนกันก็ลูกค้าชอบแบบไหนก็บอกเลยแม่ค้า
จัดให้หมดทุกอย่างอย่างเช่นเอาตำปูปลาร้าไม่หวานไม่ใส่น้ำตาล
อะไรอย่างนี้ก็ได้ มากเผ็ดน้อยว่ากันไป
ถูกต้องค่ะนอกจากเมนูส้มตำแล้วที่ร้านเขามีอีกหลากหลายเมนูสารพัดเลยที่เราเห็นกันไป
ไม่ว่าจะเป็นต้มเป็นยำเป็นลาบน้ำตกอีกสารพัดกว่าสามสิบเมนู
และที่สำคัญนะคุณราคานี้ถูกแสนถูกนะ
ส้มตำเนี่ยเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะไปลองความแซ่บความอร่อยร้านตำแปลกแต่
รับประทานได้นะกินได้ก็ได้ใช่
ก็ไปกันที่บริเวณสี่แยกนี่ค่ะริว่านะคะตำบลบ้านพลานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ร้านเปิดบริการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุด
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมง
หรือว่าใครไปไม่ถูกเอาต่อสายตรงหาแม่ค้าได้เลยจ้า
นี่แหละครับโทรไปนะตำแปลกแต่

เพราะจ่ายตังค์แล้ว แต่กินได้จริงๆร้านนี้อร่อยเด็ดแซ่บนัวจริง ใช่เออแล้วแบบ

แต่นี่เขาตั้งชื่อร้านกันแปลกๆเนาะ จะได้เป็นที่จดจำใช่ไหม ใช่ไหม
จำง่ายแล้วก็ติดอกติดใจก็เลยจะได้แบบคุยกับเพื่อนนี่ไงร้านนี้ไงอะไรแบบนี้
แต่จริงมันก็เป็นแบบภาษาชาวบ้านนั่นแหละ